ประชุมที่มีระยะเวลากว่า สิบห้า วัน จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง โดยคาดว่าจะมีเม็ดเงินหมุนเวียนสะพัดในห้วงเวลาดังกล่าวจำนวนมาก